ขับเลย
ยังไงวะเนี่ยเอาให้ฝากหน่อย
ฝากหน่อยฝากหน่อย ฝาก เดี๋ยวดู
อะกัปตันจ๋าวันนี้เป็นไงบ้างโล่งไหม ครับ ยิ้มออกแล้ว

ก็ทำให้แบบรู้สึกโล่งใจขึ้น
หลังจากแบบสิ่งที่มันแบบ ค้างอยู่ในใจมาแบบ

อยากให้แบบ มันผ่านไป
ทุกอย่างที่มันอะไรมันติดค้างกันอยู่ในอดีตก็
อยากให้มันจบลงนะตอนนี้แล้วก็เริ่มชีวิตใหม่ที่ดีต่อ ไปด้วยกัน กัปตัน มารู้ตอนไหนว่าเขาไม่ได้ท้องอะคะเขามาสารภาพตอนไหน เอออันนี้
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผมเพราะว่าผมก็แบบมันเหมือนก็มีทั้งสองฝ่ายเนอะที่บอกเราว่าเขาเขาท้องหรือไม่ท้อง
แต่เราก็ก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็แค่แบบอยากรู้ในวันนี้นะ
ได้ถามเขาไหมฮะ อะไรทำให้เรามั่นใจถึงตัดสินใจเข้าสู่กระบวนการศาล ก็คืออยากรู้ความจริงแค่นั้นแหละครับ

ก็ต้องเข้าใจแหละครับว่าเขาแบบเขาทำด้วยแบบความรักที่มีต่อเรา
เงี้ย ไม่แต่ในห้องไกล่เกลี่ยเราได้พูดคุยอะไรกันบ้างคะ?
มันก็คงอยากรู้แหละว่าความจริงมันเป็นยังไงกันแน่ครับ

โหยเราก็ต้องแบบ เหมือน

เออ เรายัง โกรธเขาอยู่ไหมครับแต่ เหมือนเขาให้เหตุผลว่าที่เขาทำเพราะเขารักเรามาก
เรารู้สึกไงกับคำนี้อย่างเงี้ย ก็
ก็อย่างที่บอกก็คงเข้าใจครับเราว่าเราก็หลังจากนี้ก็คงไม่มีอะไรที่ต้องติดค้างกันอีก
โกรธไหมคะโกรธไหมเพราะมันก็กระทบกับเราเยอะ
ไม่โกรธครับ เพราะว่าผมว่าทุกคนในการตัดสินใจหรือว่าทำอะไรทุกคนมีเหตุผลของตัวเอง
เราไม่สามารถไปห้ามความคิดของใครได้อยู่แล้วครับเราแค่ต้องมาแบบ ต้องมาปรับที่ตัวเรามากกว่า
แต่ตอนที่มีข่าวใหม่ๆนี้เราโดนกระแสโจมตีหนักมากเลยนะเลยนะ
ค่อนข้างครับก็ค่อนข้างที่จะ เหมือนทรุดลงไปเหมือนกันเนาะ
เพราะว่ามันก็เหมือนมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบเปลี่ยนแปลงในชีวิตเราเหมือนกันในช่วงระยะเวลาที่มันผ่าน
มา ในห้อง ในห้องไกล่ เกลี่ย สำหรับเขาที่บอกว่า สำหรับเขายังบอกว่ายังรักเราอยู่แล้วในส่วนของเราล่ะ
ในส่วนของเราก็คง หลังจากนี้ก็คงออกไปใช้ชีวิตของแต่ละคนเนอะใช้
ชีวิตให้แบบมีหน้าที่ที่ต้องทำ มีงานมีการมีแบบสิ่งที่มันกำลังจะเข้าใหม่ ๆ ที่กำลังจะเข้ามา อืม
ขอโทษครับขอโทษผมก็ก็รู้สึกก็โอเคพร้อมที่จะแบบให้อภัย
ทางเราก็อยากจะแบบ ก็ขอโทษทุกอย่างบางทีบางอย่างก็แบบอาจจะเกิดมาจากเรา
ทางครอบครัวเราว่าไงบ้างกับตันเพราะตอนนั้นแม่แม่เราค่อนข้างหนักมากตอน
แม่เราก็ค่อนข้างสาหัสเหมือนกันนะครับ เราก็ได้แต่แบบคอยเป็นกำลังใจให้กันอะ
ก็ต้องคอยให้กำลังใจกันต่อไป
ที่เราฟ้องไปมีแพ่ง ด้วยกับ อาญาหรือ ฟ้องมีมีแพ้ฮะมีฟ้อง ก็จบ

ค่าเสียหายไม่ได้เรียกครับคดีนี้ไม่ได้เรียก

นี้ออกสื่อหมดแล้วครับ ไอ้ตรงนี้ เราก็ถือว่าเราสบายใจใช่ไหมครับ
แต่จะกลับไปมองหน้าหรือหรือคุยกันได้ฉันเพื่อนมาอีกไหมคะ จะกลับไปได้ขนาดนั้นไหม ก็ เออก็คง

มีโอกาสก็คงก็คงเป็นคนที่แบบเคยรู้จักกัน
มันคงแล้วแต่ moment นะตอนนั้นมากกว่าครับ
ว่าแบบมันผ่านระยะเวลาเราโตขึ้นหรือยัง
เราแบบ โอเคต่อกันหรือยังเนี้ย อย่าง

ว่า ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่เนาะ

เค นะครับพี่ๆ นักข่าว กัปตันคะคิด ว่าคิดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นมรสุมชีวิตเราไหม เออใหญ่สุดไหมใหญ่สุด
ก็คงต้องใหญ่สุดแล้วเนาะ เข้ม แข็งขึ้น ไหมกัปตัน เราได้มี เป็น บทเรียนให้เรายังไงบ้างอะคะ
คุยกับผู้บริหารบริษัทไหมคะว่าไกล่เกลี่ยเสร็จแล้วเราเราจะได้กลับไปรับงานเหมือนเดิมได้โอเคทุกอย่าง ก็ช่วง
ที่พี่ๆหลายคนยังแบบเชื่อมั่นในตัวเรา
เราก็เห็นว่าเรายังมีความพยายามอยู่อะ
ก็ต้องขอขอบคุณทางแบบพี่ๆทุกคนจริงๆที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ก็อยากจะแบบหลังจากนี้ผมก็คงต้อง ตั้งใจเนาะ
ต้องผลิตผลงานดีๆออกมาให้แบบทุก คนใน สิ่งที่แบบ ชอบ กับคนที่ ตอนแรกยังไม่ทราบความจริง
ก็ยินดีรับทุกคำครับผม
เอามาปรับที่ตัวเรามากกว่า
ทุกคนมีความคิดเห็นของตัวเองอยู่แล้ว
เราก็ แก้ได้เราก็อยากจะแก้นะครับผมวันนี้
โอเค นะครับ ขอบคุณ ขอบคุณมากนะครับ นักข่าว ครับผมหลัง จากข่าวนี้ จะจะทำอะไรเป็นสิ่งแรกเลยหลังหลัง อะไรนะ
เข้าวัดอะไรอย่างงี้ไหม อาจารย์เข้าวัดเป็นหลักทำแก้
แก้แก้แก้บนไหมครับ ก็ ไม่มีครับ

เพราะช่วงนี้ก็งานค่อนข้าง ซ้อมค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อยากให้ทุกคนลองแบบสนใจผลงานบ้างก็ได้อะไรเงี้ย

พรุ่งนี้ครับ ครับขอบคุณ มากครับ ขอบคุณแฟนคลับนะไหมที่ให้กำลังใจตลอดมา ขอบคุณทุกคน ที่ให้กำลังแฟนแฟน คลับไปกัน

ขอบคุณทุกคนนะครับขอขอบคุณทุกคนเลยพี่ๆนักข่าว
ขอบคุณ ทุกคนที่แบบให้ความสนใจ

หลังจากนี้ผมก็จะสู้

อะไรหลาย ๆ อย่างก็คงต้องค่อย ๆ ปรับไปนะครับผม
แล้วก็สำหรับเรื่องนี้ก็คง

เป็นห่วงมิ้งไหมว่าต่อไปเขาเขาจะมีชีวิตในในสังคม เพราะสิ่งที่เขาทำไป พอ

ว่าจะทำยังไงต่อผมก็แบบ

อ่า เดี๋ยวให้กัปตันยืน กัปตันอิน